นิยมวิทยาคาดการณ์นะคะว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ
ซึ่งทำให้ผอสำนักการระบายน้ำเตรียมพร้อมรับมืออย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักเช่นกันค่ะ

สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่า
ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝน
โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
มักเกิดฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำเกือบทุกวัน
ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมการปฏิบัติงาน
ป้องกันและแก้ไขปัญหารอน้ำรอระบายและน้ำท่วมขัง
อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนบรรเทาความเดือดร้อน
ของประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์
สำนักการระบายน้ำได้จัดเจ้าหน้าที่ประจำจุดเสี่ยง
เพื่อเตรียมป้องกันและรับมือสถานการณ์หากเกิดฝนตก
หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีฝนตกหนัก
ทำให้มีน้ำขังรอการระบายในหลายจุด
เช่น บริเวณถนนสุขุมวิทและซอยลาซาน
ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะได้เตรียมเสริมติดตั้งเครื่องยน
เพื่อเร่งระบายน้ำบริเวณวงเวียนหลักสี่
หลังจากจุดนี้หากมีน้ำท่วมขัง
จะระบายช้ากว่าจุดอื่นค่ะ
หากประชาชนพบเห็นเหตุน้ำรอการระบายและน้ำท่วมขัง
โปรดแจ้งศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม
กรุงเทพมหานครสำนักการระบายน้ำ

ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องทุกข์
เกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมขังและประสานหน่วยงาน
เพื่อดำเนินการแก้ไขตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์
สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้
มีโอกาสเกิดฝนตกและมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ